เรามาดูกันก่อนเลยเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโคโรนา

ก็ยอมรับค่ะว่าตราบใดที่ยังมีการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวเนี่ย
ก็ถือว่าประเทศไทยยังคงมีความเสี่ยง
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครนำเชื้อติดตัวมาบ้างเนี่ยนะคะ
เรื่องของการจัดการความเสี่ยงเนี่ยยังไงก็เป็นของฝ่ายผู้บริหาร

ส่วนสถิติของผู้ที่ติดเชื้อในไทยวันนี้ถือว่ายังคงคงที่นะคะ
นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์นะคะรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ได้แถลงสถานการณ์ถึงผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาในไทย
ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะสำหรับสถิติของผู้ป่วยยังคงที่
ก็คือมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สิบเก้า รายนะคะ แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านแล้ว เจ็ด ราย
ยังเหลือรักษาที่โรงพยาบาลอีก สิบสอง ราย ทุกรายยืนยันว่าอาการดีขึ้นค่ะ
ก็เพียงแค่ว่ารอให้ผลเลือดเป็นลบ ขณะที่จำนวนผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวน สามร้อยสี่สิบสี่ ราย
ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านแล้ว เจ็ดสิบ ราย เหลือรักษาในโรงพยาบาล สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลนะคะ โดยวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาพบผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ หกสิบสี่ ราย
สำหรับจำนวนผู้ที่เข้าเกณฑ์ที่มีจำนวนสูงขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุข
ได้ขยายเกณฑ์เฝ้าระวังออกไป โดยเพิ่มการเฝ้าระวังชาวจีนทุกคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศค่ะ
จากเดิมเนี่ยจะเฝ้าระวังเฉพาะชาวจีนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเท่านั้น
อกจากนี้ยังเพิ่มเฝ้าระวังในคนไทยที่มีการสัมผัสหรือใกล้ชิดกับคนจีนด้วย
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะคะ
ทางด้านของรองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ บอกว่าในส่วนของไทยเนี่ย
ไม่ได้รับผลกระทบใดจากการประกาศภาวะฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลก
ไทยใช้มาตรการที่เข้มข้นในการป้องกันการแพร่ระบาดในระดับที่มากอยู่แล้วนะคะ
ฟังเสียงของรองอธิบดีกรมควบคุมโรคหน่อยค่ะ วันนี้ถามว่าการที่เรามีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ การที่ยังมีคงยังคงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่เนี่ย ยังจะยังจะเป็นภาระสำหรับเรา

มีความเสี่ยงสูงมากขึ้นเนี่ยผมเข้าใจว่าผู้บริหารประเทศก็คงจะมีวิธีคิดในการที่จะจัดการกับความเสี่ยงพวกนี้แตกต่างกันออกไปนะครับ นี่นะคะก็เป็นคำยืนยันจากทางรองอธิบดีกรมควบคุมโรคซึ่ง
ท่านรองก็ยังบอกด้วยว่าถ้าหากประชาชนต้องการตรวจเชื้อโดยที่ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย

อย่างเช่นเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศที่ไม่ได้มีการติดเชื้อแต่มาขอตรวจเชื้อ
แต่ว่ากังวลถ้ารักษณะเช่นนี้เนี่ยจะไม่สามารถให้บริการในการตรวจได้
เว้นแต่ผู้ที่ทำงานใกล้ชิดกับชาวจีนและมีอาการเข้าข่ายอันนี้จะสามารถตรวจได้ฟรี
สามารถโทรขอคำปรึกษาได้ก่อนนะคะที่เบอร์หนึ่งสี่สองสองด้วย
มีรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจหาไวรัสเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการ
ก็ทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เพราะว่าผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลทุกรายทั้งผู้ที่ยืนยันและผู้ที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค
จะต้องตรวจเชื้อวันละหนึ่งครั้งจนกว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นลบ
ซึ่งหมายความว่าณขณะนี้ในหนึ่งวันจะต้องตรวจรวมเชื้อวันละ สองร้อยแปดสิบหก เคส
ซึ่งงบประมาณในส่วนนี้กระทรวงยังไม่ได้คำนวณว่าค่าใช้จ่ายในการมาตรวจเชื้อหนึ่งครั้งมีราคาเท่าใด
แต่ยิ่งตรวจมากต้นทุนก็จะถูกลง
ประมาณการเบื้องต้นนะคะคาดว่าการตรวจหนึ่งครั้งเนี่ย
น่าจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ราวๆ สามพัน บาทได้ค่ะ